เอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมพาไปที่จังหวัดชนบุรีไปดูที่มัน
อะไรที่มันตื่นตาตื่นใจโต๊ะโอโต๊ะใจหมดเลย
ซ้อมก่อน

เพราะว่าภาพที่จะได้ดูต่อไปนี้รับรองว่าตาโต
โอ้โหเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเลยล่ะเนี่ย

เห็นไหม เลื้อยขึ้นไปเลื้อยขึ้นไป โอ้โหอนาคอนด้า ยังไม่เห็นเลย
ใหญ่มาก งูใหญ่มากคุณผู้ชม ขนลุกเลย
ไม่ใช่อนาคอนด้านะนี่งูเหลือมครับ อยู่ที่จังหวัดชลบุรี ตัวเมื่อมเลยค่ะ
เจอ เจอตอนไหนรู้ไหม ตอนเช้าตรู่ในช่วงช่วง น่าจะอิ่มมากด้วย ตอนไหนคะ
แบบว่ากำลังจะเข้าสู่ช่วงเช้าอะ สัก ตีสี่ ตีห้ามืดๆหน่อยๆนะครับ เออ มืด ๆหน่อย ค่ะ
โอ้โหกำลังเลื้อยเวที
อยากจะขึ้นเวทีก็ไม่บอก

ใส่เขาเปิดเพลงขอเพลงที่มีงูมา

ทำท่าจะโดนจับอยู่แล้วแต่สุดท้ายลีลาของมันไม่ยอม
มันแดนมันหมุนมันติ้วขึ้นไปบนยอดเวทีข้างบน
เขาเลยนั่งร้านปีนขึ้นไปสุดเลยอะนะ ก็ต้องปล่อย
ก็ต้องปล่อยเพราะอะไรรู้ไหม ใช่ปล่อยให้มันไปตำทำตามสิ่งที่ใจมันต้องการ ให้ขึ้นโชว์เวที

มันแรงเยอะน้องใบตองคือมันหมุนตัวมันบิดมันเบี้ยวมันไม่ยอมลงมาง่าย
เจ้าหน้าที่ที่เขามาจับเนี่ยนะครับก็ต้องใช้ความพยายามอดทนเป็นอย่างมาก
กว่าจะจับเจ้างูเหลือมตัวนี้ได้เพราะมันใหญ่จริงแล้วดูนะเดี๋ยวผมให้ดูนี่
มันเลื้อยมาเลื้อยออกมาแล้วมันจะเลื้อยข้ามไป ตรงสายไฟอะเนี่ยดูนะ
เนี่ยดูดูดูความแข็งแรงของมัน
มันไม่เล่นกายกรรมเหรอคะ โอ้โหคอยาวมาก
จะถึงไปแล้ว งูหรือยีราฟเนี่ย
แล้วจะไปอีกเสาไฟหนึ่งอะพยายามหนีส่วนคุณพี่คนนี้เป็นนักวิ่งมาเจอตอนเช้ากำลังวิ่งแบบว่าออกกำลังกาย
สบายคุณพี่ โอ้โห วิ่งเร็วกว่าเดิมอีก
ตอนแรกตอนแรกวิ่งเหยาะพอเจองูตัวนี้โอ้

แล้วชาวบ้านก็เริ่มมาเยอะเรื่อยๆเพราะคนที่เขาอยู่แถวนั้นก็มาวิ่งออกกำลังกายเหยาะๆยามเช้า
ใช่พอฟ้ามันเริ่มสว่างขึ้นเรื่อยนะครับ

มันพันขาพี่เขาลงมานะ

เออ ใช่ไหม
จะออกไปแตะขอบฟ้าพอสุดท้ายฟ้าสว่างแล้ว

โอ้คุณพี่นี่ลงท่าเดียวกันเลย

อันตรายมากนะครับคุณพี่ระวังให้ดี
เกิดงูมันหลุดออกมาฉกปั๊บเขาให้นะ

คลี่คลายมันออกมาเพื่อที่จะวัดมันหน่อยว่า
ความยาวของมันนั้นเท่าไหร่กัน
สักประมาณห้าเมตรอะ
ความยาวของมันส่วนความใหญ่น้ำหนักของมัน
ดูจากความยาวแล้วก็ภาพแล้ว
โอ้ยมากกว่าสี่สิบห้าสิบโลเชื่อเถอะ

ใหญ่กว่าขาคุณพี่เขาอะดูสิ

ขึ้นไปร้องเพลงแล้วอย่าลืมไปออกกำลังกายด้วยนะ

หุ่นมันเพลียวสแลนเดอร์หน่อย
แล้วก็เราอยากจะมีเพลงให้เจ้างูตัวนี้หน่อยละกัน
ไหนมันก็ออกมาขึ้นเวทีแล้ว
ว่าจะเป็นเพลงอะไรไปฟังพร้อมกันครับ
ท้ายแม้โชคชะตาไม่เข้าใจ มองไปไม่มีหนทางแต่รู้ว่าฉันต้องไปต่อไป
ฉันว่าไม่น่าจะไปแตะขอบฟ้าคุณ

เออพี่เหลือมอยากเห็นคนไทยบินได้